รอรวบตัวดีดี้ภาคภูมิ

คนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีจัดให้มีการ

ดีดี้เนี่ยเขาเพิ่งกลับจากฮ่องกงนะ

วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เว็บพนันออนไลน์ในเครือยูฟ่า
ถือว่าเป็นเว็บโอ้โหติดหนึ่งในสามของประเทศอะ

ตั้งแต่ปี หกสิบ มาจนถึงปัจจุบัน
พบว่าภาคภูมิมีเส้นทางการเงิน

ซึ่งนางชะบาก็คือเชื่อมโยงกับคดีบอสตาน
โดยบัญชีที่ดีดี้ดูแลอยู่

เงินหมุนเวียนหลักพันล้านคุณผู้ชม
แต่ประวัติของภาคภูมิอันนี้น่าสนใจ
คือเขาไม่ใช้ชีวิตไฮโซอะไรนะ

ก็เลยเล็ดรอดหลุดรอดสายตาเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดครับ

แต่เบื้องต้นดีดี้ภาคภูมิยังให้การภาคเศษครับ
แต่จำนวนด้วยหลักฐานเส้นทางการเงิน

ส่งฝากขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ